เขาก็แจ้งว่าขับรถ

แล้วแม่ก็โดนยกของ
ช่วยถือของลูกก็โดนคนผลิต เขาเรียกคนละห้าหมื่น
ขอร้องเขายกมือไหว้เขาขอร้องว่ารู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่านั้นเห็นใจว่าน้องรู้เท่าไม่ถึงการเนอะอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยลดให้ละสามหมื่นก็เลยจบกันที่สามหมื่น
ใช่ค่ะพอได้ออกไปจากแบบอยากทำยังไงได้ให้ออกไปจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ก็เลยพอไปออกไปเขาแล้วแม่ก็เลยเอาที่บ้านไปเข้าจำนอง
เอาเงินไปคืนน้องแฟนเพราะว่าเขาต้องใช้เงินนะคะ
พอน้องโพสต์ขายลงสาธารณะเขาก็ต้องดูว่าเขาต้องซื้อได้
พอซื้อได้ปุ๊บถ้าคุณไม่อยากละเมิดสิทธิ์คุณไม่ต้องทำใช่ไหมฮะ
แล้วผู้เสียหายเขาต้องปกป้องสิทธิ์ของเขา
ผู้กระทำความผิดเลยเป็นความดีความชอบ
เด็กไม่ทำความผิดผมยังยอมรับว่าเด็กไม่แตะต้องไม่ได้เหรอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงต่อเนื่องสำหรับคดีนี้นะคะ

แต่ว่าวันนี้ตัวคุณประจักษ์เนี่ยแหละค่ะที่ออกมาแถลงข่าว
แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนเราก็ไปทำข่าวกัน
แล้วก็อธิบายว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน
ได้รับมอบอำนาจจากบริษัทอะไรเพื่อทำอะไร
แล้วก็มีการแก้ต่างข้อมูลด้วย
บอกว่าน้องผู้หญิงอายุสิบห้า
ที่มีการถูกจับที่นครราชศรีมาหรือว่าโคราชเนี่ยนะคะ
ไม่ได้เพิ่งทำสินค้าตัวที่ตัวเองไปจับ
แต่ว่าทำมาก่อนแล้วมีการสั่งก่อนแล้ว
จึงมีการสั่งเหมือนกับที่คนอื่นเคยสั่ง

แล้วก็ในส่วนของตัวคุณประจักษ์
วันนี้มาให้ข่าวคนเดียวนะคะเดี๋ยวในรายการจะได้สัมภาษณ์ด้วย
แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้ชายที่มีหนวดมีเคราว
อันนี้ถ้าเช็คผู้เสียหายโดยเฉพาะที่ที่กลุ่มของผู้เสียหายในโคราชเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นตรงกันว่าคนนี้ก็จะอยู่จะอยู่ด้วยเสมอ
ลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปที่โรงพักก็คนนี้แหละนะคะ

แต่ว่า ทางผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะได้ไปเช็คชื่อนะคะ
ชื่อก็อย่างที่อาจจะเห็นอยู่ในข่าวอยู่แล้ว
เพราะว่าเวลาเขาโชว์บัตรเขาก็จะโชว์บัตรว่าเขาชื่ออะไร
นามสกุลอะไรนะคะภูมิภากรนะคะ
เราไม่สามารถติดต่อคนนี้ได้เช่นเดียวกันกับผู้หญิง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดี
เราก็ไม่สามารถติดต่อผู้หญิงที่เกี่ยวข้องในคดีได้นะคะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นคุณประจักษ์คนเดียวที่วันนี้ให้ข่าว

วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์กับรายการเรานะคะ
ทีนี้บอกคุณผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ
คือตอนแรกเราติดต่อตำรวจไม่ว่าจะเป็นของ
สภ.เมืองนครราชศรีมานะคะหรือว่าแขกอีกคนเมื่อวานนี้
ที่นครปฐมก็พยายามติดต่อตำรวจแต่ว่าก็

แต่ว่าวันนี้คงจะไม่เป็นตำรวจพื้นที่พูดแล้วนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกับถ้าเวลาพอ
คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เดี๋ยวมาให้ข้อมูลเพราะว่าตำรวจจะโดนสอบเรื่องนี้ด้วย
เพราะโดนอ้างในทุกข่าวเช่นเดียวกันว่า
ตำรวจลงไปพร้อมหมายพาไปสอบพาไปปรับนะคะ

แต่กระจุกตัวส่วนใหญ่อยู่ที่นครราชศรีมา
ผู้เสียหายสี่ท่านวันนี้ในรายการเรามาจากโคราชหมดเลย
คู่หนึ่งเป็นคุณแม่กับคุณลูก
โดนไปคูณสามนะคะห้าหมื่นคูณสาม
เพราะว่าแบ่งหน้าที่กันหมดเลยตอนที่เอาของไปส่งนะคะ
คุณแม่เรียกว่าคุณแม่แล้วกันใช้นามสมมุตินะคะ
คุณแม่แล้วก็น้องมายอีกหนึ่งท่านคือคุณหนึ่ง
คุณหนึ่งก็โคราชเหมือนกันเหมือนกับคุณพลอยก็โคราชเหมือนกัน

อาจารย์เป็นทนายความอาสาประจำส่วนราชการสารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางนะคะ
อาจารย์เกริกฤทธิ์ชาวปัญญานนท์สวัสดีทั้งห้าท่านค่ะ

ข้อมูลมันออกมากระจุยกระจายมาก
แต่ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ที่โคราชเป็นหลักนะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีบางส่วนที่เป็นข้อมูลทับซ้อนกันคือ
คุณหนึ่งคุณแม่และน้องมายคุ้นหน้าคนที่ชื่อประจักษ์

แต่ว่าทั้งสี่ท่านสามรายที่โดนนะคะ
ท่านสามรายนี้เนี่ยคุ้นหน้าคนชื่อนันเหมือนกัน

ซึ่งทางรายการยังติดต่อไม่ได้นะคะแต่คุ้นเหมือนกัน
ทีนี้เอาอย่างนี้ค่ะในส่วนของการคุ้นหน้าคนที่ชื่อประจักษ
ซึ่งแถลงข่าววันนี้แล้วก็ผู้ชายที่มีหนวดเข่าเนี่ย

คุ้นว่าลงไปพื้นที่ตอนจับด้วย
ไปโรงพัก แล้วก็อยู่ในขั้นตอนเขาอยู่ในขั้นตอนตอนที่สอบสวน ต่อรองเจรจาเปรียบเทียบปรับ แล้วก็ยกเลิกการ แจ้งความคือเขาอยู่ในทุกขั้นตอนไหม ค่ะ
สองคนนี้ อยู่ทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ อ่า อยู่ อยู่ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเป็นแบบเดียวกันกับผู้เสียหายรายอื่นไหมที่ตอนที่มา
จะมีผู้ชายสองคนนี้นะคะอาจจะมีผู้หญิงมาด้วยซึ่งเป็นคนติดต่อเรา แล้วก็บวกคนที่อ้างตัวว่าเป็น ใช่ค่ะ
ตำรวจ คือแบบนี้เหมือนกันหมดไหมคะที่เจอ มีนะคะโดยตำรวจคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจที่มาไม่ได้มาเครื่องแบบ ไม่ได้มาเครื่องแบบ ค่ะ ค่ะ ใช่ ชุดปกติ ใส่ชุด
ปกติมาแต่ว่าจะมีเสื้อเหมือนเสื้อกั๊กแล้วเขียนว่าภูริสข้างหลัง
เป็นเสื้อกั๊กเหรอแม่แล้วข้างในเป็นเสื้อยืดเหรอคะ เสื้อยืด ใช่ค่ะเป็น
เสื้อยืดสีขาว แล้วเป็นกางเกงสีกากีตำรวจไหมคะ อ้าว ใช่ค่ะ ใช่
เหรอเป็นครึ่งท่อนล่างเป็นเหรอคะแล้วรองเท้าล่ะ รองเท้าก็รอง
เท้าตำรวจปกติค่ะ อ๋อแสดง ยังไงนะคะ ชุดเล่นเลยค่ะ ชุดแบบชุด
ปกติเสื้อยืดกางเกงยีนเลย ค่ะ อ๋อของหนูที่เจอนะ อ่าทีนี้
กรณีเอาเฉพาะของกรณีคนที่อ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจก่อน
เขา บอกสามรายที่โดนไหมคะว่าเนี่ยมีหมายจับ อ้างถึงหมาย
จับไหม เขาบอกว่ามีเจ้าของลิขสิทธิ์เขามาแจ้งว่าเราละเมิด
ลิขสิทธิ์เขานะเนี่ยรู้ไหมทำแบบนี้ทำกระทงรูปเนี้ย
ละเมิดลิขสิทธิ์เขา อืมแต่ไม่ได้พูดถึงหมายจับไหมแม่
ก็ไม่พูดถึงหมายจับนะคะ พูดแค่แบบนี้ ไม่ได้พูดนะ ของ
หนึ่งพูดไหมว่ามีการไปแจ้งอ่าของหนึ่งพูดถึงหมายจับว่า
ก็บอกว่าเนี่ยเราละเมิดลิขสิทธิ์นะมีหมายจับออกมาบริษัท
มาแจ้งที่สพเมืองแล้วก็เชิญตัวไปโรงพักค่ะ ยื่นให้ดูไหม
ให้ดู ยื่นให้ดู ของของพลอยโดนไหมคะหมายจับ ของหนูไม่มีแสดง
หมายจับไม่มีแสดงบัตรประจำตัวอะไรเลยเพียงแค่มาเดินเพียงแค่
บอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะมันผิดกฎหมายแค่นั้นเองค่ะแล้วก็
เชิญไปโรงพักอืมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราไล่เรียง
ก่อนเข้ารายการนะคะอาจารย์มันก็แปลกอยู่บางส่วนคือว่า
ตัวตัวตัวการ์ตูนที่โดนเนี่ยคือบางบางส่วนโดนเหมือนกันแล้วบาง
ส่วนโดนมากกว่ากันทั้งที่ตัวก็มีหลายตัวเหมือนกันใช่ไหม
เอาคู่คุณแม่กับน้องมายก่อนน้องมายเล่าก็ได้ลูกของ
หนูนี่โดนสินค้าอะไรคะ ลีลักคุมะ ของหนูโดนลีลักคุมะค่ะ
หนูทำเป็นอะไรคะ กระทงอะเหมือนน้องสิบห้าที่คน กระทงค่ะ
เหมือนกันหนูทำเป็นกระทงหนูทำกี่ลายลูกเขาสั่งกี่ลายเขา
สั่งมาสี่ห้าลายค่ะ อ่า มีลีลาคุมะโดเรมอนกาฟิลแล้วก็เป็ด เป็ดนี่
ไม่ไม่ใช่โดนัลดักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเป็ดธรรมดาเป็ดเป็ดก็คือเป็ดใช่ไหม
ทีนี้ตอนที่เขาจับหนูเขาบอกว่าหนูโดนที่ตัวการ์ตูน
อะไร ลีลาคุมะค่ะ ลีลาคุมะกระทงหนูทำไปกี่อัน
สิบค่ะ สิบค่ะ ของหนึ่งล่ะคะหนึ่งทำเป็นสินค้าอะไรคะ
กระทงอาหารปลาเหมือนกันค่ะ กระทงเหมือนกันหนูโดนตัวการ์ตูน
อะไรคะ กาฟิลกับลีลาคุมะค่ะ มายมีกาฟิลด้วย
ใช่ไหม ทำไมอันนั้นโดนนี้ไม่โดนอะ ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว
ของของหนึ่งทำไปกี่อันคะ สามสิบโดยที่ สามสิบอันค่ะ
อย่างละสิบห้าเหรอลีลาคุมะกับกาฟิลเหรอหรือทำไปหลายไร่
ลีลาคุมะห้าแล้วก็สไปเดอร์แมนห้ายิ้มห้าเป็ดห้าค่ะ อ่า แต่หนู
นวนสองตัวที่เขาอ้างถึง ลิลาคุมะกับกาฟิล ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะของพลอยพลอยเป็นสินค้าอะไรคะ ของหนูเป็น
แก้วเก็บความเย็นค่ะลาย เขาสั่งมายี่สิบค่ะในยี่สิบ
นี้ก็จะมีโดเรมอนสิบเอ็ดใบแล้วก็มีคิตตี้แล้วก็
ไอรอนแมนค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์โดเรมอน
อย่างเดียวสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดในยี่สิบค่ะ ของ ของคุณแม่น้อง
มายแล้วก็ของคุณหนึ่งเนี่ยกระทงทำทำเองใช่ไหม
ทำทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะของหนูแก้วที่หนูมาแปะ
จากร้านค้าปกติทั่วไปเลย ใช่ค่ะ ซื้อมาขายไป
เหมือนคุณโบเมื่อวานที่นครปฐมก็คือสั่งเสื้อผ้าเหมือนกัน
ไปซื้อมาแล้วก็ส่งต่อใช่ไหมคะเอ่อ
ตอนที่เอาตัวเลขเลยนะเอาคุณแม่กับมายก่อน
คุณแม่กับมายเนี่ยมันมีประเด็นขนาดที่ว่าจำนองบ้าน

โดนไปเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเหตุเกิดเมื่อไหร่
วันที่สิบหกตุลาคมค่ะ สิบหกตุลาจ้ะ

เขาเรียกแสนห้าค่ะคนละห้าหมื่นสามคนตอนแรก

ก็คือแฟนแฟนพาไปส่งขี่ รถพาไปส่งเขาเขาแจ้งข้อหา แล้วก็แม่โดน หิ้ว ถือของกลาง ใช่ค่ะ ช่วยกันแล้วก็ลูกโดนผลิต เขาก็ เลยคนละห้าหมื่น อ่า อ่า หิ้วถุงไปส่งอะนะ อะจ้ะอ่า คนละห้าหมื่นแสนห้าแล้วสรุปต้องจ่าย
เท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าเขาเขาบอกว่ามองดูแล้วคงไม่มีให้หรอกนั้นเอาสามคนห้าหมื่น เขาว่าใคร ที่บอกว่าคงไม่มีให้หรอกที่เจรจากับเราเรื่องเงินเขาอะ
คนชื่อนันที่มีหนวดมีเขานะแล้วคนที่ชื่อประจักษ์ล่ะ เขาก็คอยนั่งแบบให้เราเจรจากับคนชื่อนันเองเขาบอกว่าให้คุยกันเอง
เอาทั้งแหวนทั้งทองมารวมเป็นเงินอืม

ก็โอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็เขาก็พาไปกดหน้าหน้าตู้
อ่ามาย มายเป็นคนรับออเดอร์ของป่ะลูก

อืมแล้ววันนั้นตอนตอนที่มาจับเราเจอไหม

ค่ะ อ่าของหนึ่งค่ะหนึ่งเกิดเหตุวันที่

อ่า คุยกันยังไงอะ
ก็พอโดนจับไปโรงพักก็โทรบอกคุณแม่ค่ะ
ให้คุณแม่มาแล้วให้คุณแม่ไปคุยกับคนชื่อนันค่ะ

ค่ะแล้วก็พอประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเขาเคลียร์กันเสร็จ
ก็ แม่ก็เดินเข้ามาห้องสอบสวนค่ะ
มาจ่ายเงินให้กับนายประจักษ์อะค่ะ

นะคะส่วนของพลอยพลอยโดนเกิดเรื่องเมื่อไหร่คะ
เกิดเรื่องเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนเขาเลยเนอะ แล้วหนูโดนไปเท่าไหร่คะโดนเรียกอะ ใช่ค่ะ
เขาเรียกหนูหนึ่งแสนบาทเพราะว่าเขาบอกว่า
ปรับขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง สี่แสน บาท
แต่ว่าทีนี้เขาขอปรับขั้นต่ำห้าหมื่นบาทละกัน

แฟนหนูเป็นคนไปส่งของ
ตอนที่เขาจับกลุ่มของกลางอยู่กับแฟน
แล้วก็ชื่อบัญชีที่โอนเงินมาจำสินค้าเป็นชื่อหนู
ก็เลยเอาสองคนหนึ่งแสนบาทค่ะ

หนูจ่ายหนึ่งแสนบาทเต็มหนูต่อรองแล้วเขาไม่ลดหย่อนให้เลยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าพี่ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
หนูไปหามาจากไหนแสนนึงชั่วโมงนึง

หนูอยากหนูจะขอเงินลุงกับป้าเลย
เดี๋ยวนั้นแต่ว่าป้ากับลุงเขาไม่โอเค
เพราะว่าคือปุบปับโทรไปขอเงินแสน

สุดท้ายเขาก็บีบคันเราว่า

ไม่กินข้าวเขาไม่กินข้าวกลางวัน

คือไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยค่ะอดข้าว

เพราะว่าหนูทำงานคนเดียวทั้งบ้าน

มันคือเงินเก็บของหนูกับแฟนค่ะ

แสนเต็มค่ะเขาไม่ลดหย่อนให้เลย

จนถึงขั้นจ่ายเงินไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง

ค่ะเดี๋ยวนะคือของพลอย

คนที่รับเงินจากหนูคือผู้หญิงตัวอ้วนค่ะ
ที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้รับมอบอำนาจ
แต่ว่าในนั้นก็อยู่ในนั้นด้วย
แต่ว่าของพลอยเองไม่คุ้นกับคนที่ชื่อประจักษ์ใช่ไหม

หนูไม่ได้หนูหนูมีปัญหาเรื่องสายตาด้วย
อาจจะแบบว่าเราเราไม่ได้สอนสายตาขนาดนั้น

เงินที่หนูให้ไปหมื่นหนึ่งหนูให้ใครคะ

ก็นายประจักษ์นายประจักษ์เหมือนกัน นายประจักษ์เหมือนกัน
อาจารย์ค่ะให้อาจารย์นั่งเงียบมานาน

ก็อาจจะเหมือนเหมือนล่อซื้อ

เพราะว่าจริงโดยเจตนาของทุกท่านเนี่ย
ถ้าไม่มีคำสั่งเนี่ยก็ไม่มีใคร
ก็อยากจะทำความผิดอยู่แล้วนะครับ

คิดว่าไม่มีปัญหาปุ๊บ มันกลายเป็นว่า ไปหาซื้อมา

ก็คือคนที่สั่งให้ทำ
ซึ่งถ้าโดยความเข้าใจของผมเนี่ย

มันเหมือนว่าตัวแทนลิขสิทธิ์คือเจ้าของสิทธิ์เนี่ย

แล้วมันจะละเมิดลิขสิทธิ์ได้ยังไงเหมือน
เจ้าของสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์ตัวเองมันก็แปลกๆอยู่ ครับ ค่ะ คือ

คือคุณผู้ชมถ้าได้ติดตามข่าวทั้งสองคน

ก็ได้อ้างตัวว่าตัวเองสังกัดบริษัทอะไร

รับงานมาจากบริษัทอะไรใช่ไหมคะ
บอกว่ารับตรงมาจากบริษัทที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกับคุณประจักษ์นะคะ ทีนี้ที่อาจารย์บอกคือว่าอ้าวถ้าสมมติคุณเป็นเจ้าของสิทธิ์ แล้วคุณไปสั่งเขาความ
ชื่อบริษัทที่ว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่คุณประจักษ์

ว่าตกลงมันมีความทับซ้อนหรือเข้าใจผิดกันหรือไม่

เพราะฉะนั้นตกลงแล้วคุณประจักษ์ยังยังคงเป็นผู้ถือลิขสิทธิ
ตามที่ตัวเองกล่าวอ้างหรือว่ามีความเข้าใจผิดอะไรกัน
อาจารย์ มันต้องเช็คยังไงอะคะ
คือเพราะว่าคือทางคุณประจักษ์ที่อธิบายเนี่ยคือบอกว่าเอาล่ะ
มันมีบริษัทที่ได้ลิขสิทธิ์มาเพื่อขายจำหน่ายสินค้า กับ ครับ
แต่ตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทที่รับลิขสิทธิ์มาเพื่อที่จะดูว่าใครใครละเมิดลิขสิทธิ์

ไม่จำเป็นครับผมเป็นแล้วแต่ความเชี่ยวชาญ
ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะแต่ว่าอาจจะตั้งสำนักงานกฎหมาย
ให้มาช่วยดูแลในเรื่องการตรวจจับของปลอมซึ่งเป็นคนละองค์กรกัน
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่หรืออาจจะเป็นบริษัทเดียวกัน ใช่ครับผม
ก็ได้หรือเปล่าคะ ได้เหมือนกันครับถ้ามีความเชี่ยวชาญ
เพราะฉะนั้นคนที่จะชี้คนที่จะชี้ว่าใครมีสิทธิ์ในการที่จะไปจับ
ในการที่จะไปดูคนละเมิดลิขสิทธิ์อันนี้ต้องรอบริษัทแม่
ตรวจสอบจากทางบริษัทแม่ที่ ใช่ครับผม ล้วนๆเลย เอ่อ อาจารย์ขา
ทีนี้เราได้เช็คกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
เราได้รับการบอกกล่าวมานะคะอธิบายจากทางกรมบอกว่าคือ
ไม่ใช่ทุกบริษัทจะต้อง ไปแจ้งกรมทรัพย์สินทางปัญญาไว้
ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวเขาทำกันยังไงอาจารย์
คือการตั้งตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นการตั้งตัวแทนทั่วไปนะครับ
เพียงแต่ว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะมีระบบว่า
อยากจะให้ใครได้รับมอบหมายมาเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยช่วย
ช่วยเข้ามา แจ้งแจ้งข้อมูลหน่อยอยากจะทราบนะครับ
แต่ไม่มีกฎหมายกำหนดให้ทำไม่แจ้งก็ไม่มีความผิด
คืออยากจะแจ้งมาแจ้งอย่างนี้หรอคะไม่แจ้งแล้วแต่ อยากจะแจ้งมาแจ้ง
ใช่ก็จะได้มีข้อมูลอย่างเช่นว่าใครอยากจะขอลิขสิทธิ์ลีลาคุมะเนี่ย
มาตรวจสอบที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาถ้ามีคนมาแจ้งไว้โอเค
ถ้าคุณอยากจะใช้สิทธิ์แต่ถ้าบางรายเนี่ยไม่ได้แจ้งไว้ก็ไม่มีใครรู้ครับซึ่ง
ซึ่งไม่ได้แปลว่าการไม่เจอชื่อที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะผิด
ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น ไม่ได้แปลว่าผิดใช่ครับ
เขาคาดว่าอีกสองสามวันน่าจะได้เอกสารซึ่งเป็นรายลักษณอักษร กลับมา กลับมา
แต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวขอพักก่อนไม่รู้จะแบ่งข้อมูลยังไงนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ท่านใดก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณประจักษ์รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา

คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างรายการเนี่ยนะคะ
ให้ทางอาจารย์เกริกฤทธิ์ได้ดูก็

แต่ว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยจะได้มาหลังจากที่เคลียร์

จริงมันมีเอกสารเหมือนสองท่อนนะอาจารย์ใช่
ท่อนแรกคือเหมือนกับมีพฤติกรรมว่าเราทำผิดยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
กับอีกท่อนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรถอนแจ้งความ

ซึ่งอันนี้สองชิ้นนี้ ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่หรือหรือใครได้คนละครั้งคะ

ได้พร้อม กันหลังจากจบเรื่องค่ะจ่ายเงินเสร็จทุก อย่างได้พร้อม กัน ได้พร้อมกัน

ไม่เห็นค่ะเพราะเขาให้หนูนั่งรอข้างนอก
แล้วส่วนตัวเขาก็คือเข้าไปในห้องนั้นคนเดียว

เข้าไปในห้องที่ตำรวจเขียนลงถอนแจ้งความอะค่ะ
แต่ทีนี้เอกสารที่บอกมีการบันทึกการจับกลุ่มของเราเนี่ยนะคะ
คือก็จะมาได้พร้อมกับเอกสารตอนที่ถอนแจ้งความถูกไหม

เดี๋ยวเราคุยกันกับทางท่านรองวิราชัยทรงเมตตานะคะ

เมื่อวานเราพยายามติดต่อทางภูมิกับของสพเมืองนครราชศรีมา

ตกลงแล้วตอนนี้เนี่ยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนกลางจะลงไปตรวจสอบ
มีข่าวจังหวัดอื่นด้วยอย่างเมื่อวานนี้เรามีข่าวที่นครปฐมก็สภ.เมืองนครปฐมเช่นเดียวกันตรวจทุกจังหวัดไหม
กรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เมื่อมาวันนี้แล้วมาตรวจสอบแล้วมาพบว่า
พฤติเหตุและพฤติการเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ที่ได้รับมอบอำนาจช่วงจากเจ้าของลิขสิทธิ์กับพวกเนี่ย
ได้มาว่าจ้างให้เยาวชนทำการผลิตกระทง ซึ่งมี ลักษณะเป็นการ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์ ค่ะ
ซึ่งเด็กเนี่ยไม่ได้ทำการผลิตไว้ก่อนแล้วเมื่อมีการสั่งจ้างให้ผลิต
จึงไปซื้อของแล้วก็มาทำการผลิตผลิตได้ก็ส่งมอบแล้วก็มีการจับกลุ่ม ค่ะค่ะ
ซึ่งพฤติการของกลุ่มผู้รับมอบอำนาจจึงเป็นการจูงใจหรือก่อให้เยาวชนกระทำการละเมิดลิขสิทธิ์
ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายที่รับมอบอำนาจมาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมาย
อันนี้ตามแนวคำพิพากษาของศาลดีกานะครับที่เคยวางมาตรฐานไว้ ค่ะ
ครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่า
ในกรณีนี้เนี่ยได้เริ่มต้นจากการที่กลุ่มที่
ผู้ได้รับมอบอำนาจช่วงนี้ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์มอบคดี
กับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนครราชสีมา
พอแจ้งความร้องทุกข์มอบคดีให้ดำเนินคดี
แล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเพื่อชี้ให้ทำการจับกลุ่ม
ผู้ที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อทำการจับกลุ่มเสร็จเจ้าที่ตำรวจจับกลุ่ม ค่ะ
ก็นำตัวมายังสถานีตำรวจ ครับแล้วก็ในระหว่างที่ทำบันทึกจับกุม ค่ะ
ที่สถานีตำรวจนั้นก็กลุ่มผู้รับมอบอำนาจชั่ว
ก็ได้มีการเจรจาในเรื่องของการชดใช้ เรียกเป็นเงินนะครับ
เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับการไม่ดำเนินคดีอาญาครับกับเยาวชนครับ
รองค่ะสรุปแล้วเนี่ยตำรวจที่ลงไปกับไปกับคนที่อ้างว่าเป็นคนมาจับลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะ
เป็นตำรวจจริงสังกัดสพเมืองนครราชศรีมาใช่ไหมคะ
เป็นตำรวจจริงครับไปหนึ่งคนครับ ค่ะ

ชัดเจนเพียงพอที่
ตำรวจจะเข้าใจได้ไหมคะว่าไม่
สามารถกระทำแบบนี้ แล้วลงไปจับกลุ่มได้นะคะ
ครับในในขั้นตอนที่เขามาแจ้งความ

แล้วก็ดูจากคำให้การของกลุ่มผู้รับมอบอำนาจช่วงเนี่ยนะครับ
เขาไม่ได้ให้รายละเอียดถึงเรื่องการไปจ้างให้เยาวชนทำการ
เขาบอกว่าไปทำการสืบสวน
แล้วทราบว่ามีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
อยู่ที่สถานที่เกิดเหตุที่นั่นที่นี่นะครับ
ตึงมาแจ้งความร้องทุกข์มอบคดีกับพนักงานสอบสวน
เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ที่กระทำผิดนี้

ค่ะแล้วก็ขอกำลังเจ้าที่ตำรวจไปเพื่อดำเนินการ

ท่านค่ะตอนตอนที่ลงไปจับกลุ่มเนี่ย
ท่านได้ถามทางภูมิกับหรือว่าตำรวจในพื้นที่หรือยังคะ

เพราะว่าทุกคนก็จะพูดถึงว่าเนี่ยมีอ้างถึงหมายจับหมายจับมีหมายจับไปจริงหรือเปล่าคะ

เป็นการจับที่กรณีที่ผู้เสียหายเป็นผู้ชี้
และยืนยันให้ทำการจับกลุ่มในกรณีที่เป็นความผิดที่ปรากฏอยู่ซึ่งหน้าครับ

กรณีนี้ผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์มอบคดี
แล้วก็พาเจ้าที่ตำรวจไปทำการจับกลุ่มตัว

ท่านค่ะท่านฝากตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยดีไหมคะ

กรณีจะแตกต่างกันขึ้น
อยู่กับแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ

ที่บอกว่าตำรวจรับแจ้งจากผู้เสียหายซึ่งหมาย
ที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์นะคะที่อ้างตัวเองว่าเป็นเนี่ยแล้วก็มาแจ้งตำรวจแล้วก็ให้ตำรวจไปจับ
เพราะว่าเขาเสียหายไม่ได้มีการบอกว่าตัวเองไปจ้างคนอื่นทำ
และให้ตำรวจไปจับคำถามคือว่า เมื่อตำรวจพบแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจเมื่อมาถึงโรงพักไหมคะ
ที่จะรู้รายละเอียดทั้งหมดว่ามันเป็นมาอย่างไร
ทำไมคนเหล่านี้ที่ขายของถึงโดนจับ
คือมันเป็นหน้าที่ของตำรวจในการที่จะต้องซักไซส์
ก่อนที่จะให้เกิดการเจรจาแล้วก็จ่ายเงินกันไหมคะ
ครับในเรื่องนี้เนี่ยเรียนนะครับว่าที่มารู้ว่า
มีการไปจ้างให้เยาวชนผลิตเนี่ยมารู้ทีหลังรู้
อย่างผมก็มาทราบณวันนี้จากการที่สอบปากคำเยาวชนแล้วถึงจะรู้
แต่ในขั้นตอนการจับกลุ่มเนี่ยเรายังไม่ทันสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าเขาเป็นการผู้กล่าวหามาแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ให้ปากคำ
ก็สอบสวนตามที่เขาให้การแล้วก็ไปดำเนินการจับกลุ่ม
เมื่อจับกลุ่มมาเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการบันทึกจับกลุ่ม
เขาก็ได้มีการตกลงเจรจาประนีประนอมกัน แต่การเจรจานั้นจะใช้บังคับขู่เข็น
หรือว่าใช้วิธีการถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่นี่กรณีที่กรณีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนยังไม่ทันสอบสวนปากคำ
ก็ถอนคำร้องทุกข์เมื่อถอนคำร้องทุกข์ปุ๊บก็ยังไม่ได้สอบสวนปากคำค่ะ
เพราะถ้าทำการสอบสวนปากคำนั้นจะต้องใช้สหวิชาชีพทำการสอบสวนปากคำ
เพราะว่าผู้ต้องหาเป็นเยาวชนครับ
ท่านค่ะถ้าถ้าฟังอย่างนี้ท่านอาจจะพูดถึงกรณีน้องสิบห้าที่โคราชเป็นหลักนะคะ
แต่นั้นรวมถึงคนอื่นที่คือลักษณะการถูกปฏิบัติเป็นเหมือนกัน
คำถามคือว่าเท่ากับว่ามันเกิดมันเกิดขั้นตอนที่มันถูกละเว้นไปเลยนะคะ
เช่นตำรวจจะต้องตรวจสอบหรือไม่ว่าผู้ที่ถูกจับมาเนี่ย
คือก็ถูกจ้างให้ทำแล้วก็ตำรวจต้องมีการตรวจสอบหรือไม่ว่า
ตกลงได้มีการเจรจากันเนี่ยเขาถูกจ้างให้ทำ
และตำรวจต้องอยู่ด้วยหรือไม่ในการเจรจาเรื่องการลดหย่อนเงินกัน
และตำรวจต้องอยู่ด้วยหรือไม่ในทุกขั้นตอน
คือเพราะว่าทุกอย่างถ้าเป็นไปตามที่ทุกคนบอกนะคะ
คืออยู่ในพื้นที่โรงพักหมดเลยนะคะท่านรอง
ครับก็คือว่าผมลำดับเหตุการณ์ก่อนนะครับว่า
ในกรณีที่มีการบันทึกจับกลุ่ม
พอบันทึกจับกลุ่มเสร็จแล้วก็ต้องส่งบันทึกจับกลุ่มนั้นลงประจำวัน
พร้อมทั้งมอบตัวผู้ต้องหานั้นให้กับร้อยเวร
คือผู้จับต้องมอบตัวผู้ต้องหาให้กับร้อยเวรสอบสวน
ร้อยเวรสอบสวนจึงจะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนปากคำผู้ต้องหา
เมื่อทำการสอบสวนปากคำผู้ต้องหาแล้ว
ผู้ต้องหาให้การอย่างไรก็ต้องบันทึกไปอย่างนั้น
และถ้าผู้ต้องหาให้การว่า ในธรรมนองว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดกฎหมาย
ทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องรวบรวมหลักฐานทั้งฝ่ายผู้ต้องหาทั้งฝ่ายผู้กล่าวหา
ให้ได้พยานหลักฐานให้ครบถ้วนแล้วก็สรุปมีความเห็นทางคดี
ถ้าผู้ต้องหาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดหรือมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด
หรือมีพยานหลักฐานอ่อนไม่พอฟ้องพนักงานสอบสวนก็มีความเห็นทางคดี
เห็นควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาส่งสำนวนไปยังอัยการ ชอบก็จะยุติครับ เข้าใจค่ะ คือแต่เอางี้นะคะท่านคือที่ท่านพูดมา
เข้าใจว่าซึ่งอันนั้นควรจะเป็นไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่าในในคำให้สัมภาษณ์ของผู้เสียหายแต่ละรายเนี่ยนะคะดูว่าจะไม่มีขั้นตอนที่ไปอย่างนั้นแล้วก็ทุกอย่างเหมือนจะจบโดยที่
ตำรวจไม่ได้มีส่วนร่วมในขั้นตอนโดยเฉพาะโดยเฉพาะกรณีเรื่องของการพูดเรื่องเรื่องเงิน
แล้วก็เจรจาจบแล้วก็มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งที่ว่าใบที่บันทึกการจับกลุ่ม
และใบที่ถอนแจ้งความมันมาพร้อมกันหลังจากที่จ่ายเงินไปแล้วด้วยซ้ำ
อันนี้เรียนฝากท่านตรวจสอบด้วยก็แล้วกันค่ะ
ครับอันนี้รายละเอียดในในคดี อื่นเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบนะครับแล้วก็ทางที่ดีให้ผู้เสียหายเนี่ย
มาพบผมพรุ่งนี้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองน

ก็ฝากทุกท่านช่วยแจ้งความด้วยครับจะได้มีข้อมูลตำรวจจะได้ไปดำเนินการ
ในส่วนไหนที่มีใครกระทำไม่ถูกต้องจะได้ดำเนินการตามกฎหมายให้เด็ดขาดต่อไปครับ
ได้ค่ะขอบคุณท่านนะคะสวัสดีค่ะ

พักก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อช่วงหน้าจะได้คุยกับใครบ้างไม่รู้แหละ
แต่จะให้ได้ข้อมูลให้หมดวันนี้สักครู่ค่ะ
คุณประจักษ์นะคะคุณประจักษ์ตัวแทนลิขสิทธิ์ที่ว่านี้นะคะ
ถ้าคุณประจักษ์ได้ดูรายการเราอยู่คุณประจักษ์เปิดโทรศัพท์หน่อยนะคะ
เรานัดกันไว้แล้วจะได้คุยกันว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ
ฉันมาตรงนี้ก่อนอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองวิราชัยบอก
คือมันเป็นขั้นตอนที่ที่ควรจะเป็น ใช่ครับ

แต่ที่เราคุยกันทั้งในรอบนอกรอบเนี่ยดูเหมือนจะไม่ ไม่ไม่เป็นอย่างนั้น

อาจารย์ว่าอันไหนที่สำคัญที่สุดที่มันทำให้แบบเรื่องมันบานปลายมา

คือจริงเนี่ยผมมองว่า ในส่วนตัวในมุมของนักกฎหมายก็คือว่าเฮ้ย
ถ้าไม่สบายใจเนี่ยก็ลองเข้าสู่กระบวนการนะครับ
เพราะว่าพอตำรวจแจ้งข้อเก่าหาเนี่ยก็จะต้องแจ้งสิทธิ์ของผู้ต้องหา
มีสิทธิ์พบทนายมีสิทธิ์พบคนที่อยากจะพบอะไรนะครับผม
อันนี้คือเหมือนกับไม่มีใช่ไหมครับแล้วคนที่กันตัวเราออกจากเจ้าหน้าที่หรือเนี่ย
กลับกลายเป็นเอกชนด้วยกันเอง เป็นคนที่บอกว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยอืม
บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์พบคนนู้นคุณไม่มีสิทธิพบคนนี้
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการเอาโทรศัพท์มาดูด้วยใช่ไหมฮะ
โทรศัพท์เราใช่ไหมคะ โทรศัพท์เรามาดู คือ
มันเป็นการที่เขาใช้สิทธิ์เกินส่วนเขาสิทธิ์จริง
คือคุณปกป้องเจ้าของสิทธิ์จริงคุณมีสิทธิ์แค่นั้น
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาก้าวล่วงในความเป็นส่วนตัวของเรา
ไม่สามารถละเมิดได้ และสิทธิพื้นฐานที่เรามีอยู่
อาจารย์คืออย่างนี้นะคะถ้าเทียบเคียงคดีอื่นลักษณะอื่นคือ
จริงแล้วเอกชนกับเอกชนคือสองฝ่ายสามารถเจรจากันได้

ถ้าเทียบจากที่รองวิราชัยพูดกับกรณีแบบนี้มัน
มันจบจนจ่ายเงินแล้วได้เอกสารมา
เอกสารบันทึกการจับกลุ่มเอกสาร ถอนแจ้งความเนี่ย
คือมันมาพร้อมกันหลังจากเอกชนคุยกันสองฝ่ายแล้วเนี่ย
คือเท่ากับว่าผู้เสียหายเหล่านี้ไม่ไม่ได้ผ่านไม่ได้เห็น
ไม่ได้ผ่านการใช้สิทธิ์ของตัวเองเลย

ตรงนี้ก็ยังต้องตรวจสอบอย่างที่ให้ท่านตรวจ

เอกชนมีสิทธิ์เหนือกว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอีก
อาจารย์การเจรจาเงินเนี่ยถ้าสมมุติเขา
อย่างจริงแล้วดูแล้วก็ไม่มีใครอยากจะยอมนะคะ
คือเราสามารถบอกตำรวจว่าให้มาเป็นคนกลางคุยได้ไหม
ว่าความผิดเรามันถึงขนาดห้าหมื่นไหม
แสนไหมแสนห้าไหมอย่างนี้ค่ะ

ช่วยมาให้เราอุ่นใจหน่อยนะครับ
เพราะว่ามาถึงสถานีตำรวจแล้วอะ
คือเราก็อยากจะรู้สึกว่าเออมีคนกลางอะ
ช่วยนั่งช่วยนั่งเป็นกรรมการให้หน่อยว่า
อะไรถูกหรืออะไรผิดช่วยไก่เกลี่ยให้หน่อย

มีมีไหมบอกว่าอยากให้ตำรวจมาช่วยเจรจา
ช่วยคุยได้เจอตำรวจบ้างไหมที่ไม่ได้คุยกับ

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากพบร้อยเวรคือได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าพบร้อยเวรนั่นแปลว่าคุณปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้ว

แล้วตำรวจนอกเครื่องแบบที่ไปจับเรามาไม่ได้มายืนดูยืนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าพอมาถึงกองมือปุ๊บก็แยกย้ายกันไปเลย

เราก็มาอยู่กับผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้รับอำนาจ
แล้วเราได้คุยอะไรพูดอะไรกับตำรวจบ้างไหม?

แค่เขาทำเอกสารถอนแจ้งความให้แค่นั้นค่ะ

เหมือนตำรวจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามาทำอะไร

ได้เหรออาจารย์เหมือนกับไปยืมพื้นที่โรงพักได้เหรอ?

คือไม่เรียนเข้าใจว่าคือการเจรจาสองฝ่ายมีได้นะคะ
แต่ว่าการที่ตำรวจหายไปตั้งแต่เราก้าวเข้าสู่โรงพัก
แล้วก็ก่อนออกจากโรงพักมัน

พอหลักของมันคือมันยอมความได้ใช่ไหมครับ
ทีนี้คนทั่วไปเขาจะว่าเขายอมความได้เนี่ย

ตัวแทนลิขสิทธิ์จะถืออำนาจสูงกว่าเยอะมาก

ฉันอยากจะตั้งยังไงก็ได้ เอาไม่เอา
นี่คือการนี่คือการปรณีประนอมยอมความในฝั่งของตัวแทนลิขสิทธิ์

ไม่ใช่ตำรวจเป็นคนแจ้งใช่ไหม ใช่ค่ะ เป็นในนั้น ใช่ค่ะ เป็นนายนัน ในนั้นเขาบอก คนที่มีหนวดมีเขานะ เออคุณ
ผู้ชมคะคือเรานัดคุณประจักษ์ไว้แต่ว่าคุณประจักษ์ปิดโทรศัพท์เออเอางี้ค่ะงั้นงั้นเราใช้เสียงสัมภาษณ์เดิมคุณประจักษ์กันแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้พื้นที่ในการพูดบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยช่วงปิดท้ายค่ะ ที่ทางบริษัท ที เอ ซี เนี่ยคือ ที เอ ซี Consumer เนี่ยเขา
เป็นบริษัทที่มีดูลายเส้นการจัดจำหน่าย ไม่ใช่ฝ่ายปราบปราม ฝ่ายปราบปรามคือบริษัทบริษัทที่ดูแลเรื่องการปราบปรามละเมิดลิขสิทธิ์ของทรัพย์สินทางปัญญานะครับเป็นบริษัทรับตรงจากต่างประเทศ นะครับไม่ได้ไม่ผมไม่ใช่เป็นพนักงานของบริษัท ที เอ ซี Consumer นะครับผมเป็นพนักงานของบริษัทบริษัท แล้วก็ไปอยู่ฝ่ายปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของทางบริษัท

ไม่ได้มอบอำนาจเพราะผมไม่ใช่พนักงานเขา

คือการตรงนี้มันเสื่อมเสียกับทางบริษัทชาญเอ็กซ์

คือคือเรียกว่าไปรับตรงมาไม่ผ่านกับของบริษัท ไม่

กิดขึ้นมาวัน ปีหกสิบ บริษัทบริษัทรับผิดชอบเรื่องการเสียหายเรื่องการดูทรัพย์สินทางปัญญา มาจะยี่สิบปีแล้วครับผม
ตรงนี้มันมันคนละประเด็นนะครับที่เขาออกมาแถลงข่าว
แต่ทีนี้ผมก็จะปรึกษาทางทีมงานผมว่าให้ผู้ใหญ่เขาลองคุยกันดูเพราะมันเสียหาย
แต่ทีนี้คำถามคือเอางี้ในกรณีถ้าเป็นไปตามที่คุณประจักษ์บอกถามอาจารย์เหมือนตอนต้นรายการว่าถ้าคุณประจักษ์เป็นตัวแทนของบริษัทที่มีอำนาจในการปราบปรามจริงวิธีปฏิบัติของคุณประจักษ์และคุณผู้ชายที่ชื่อนันแบบนี้เนี่ย ทำได้ไหมอาจารย์ ครับ
เท่าที่เคยเคยดำเนินการเรื่องตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยเราจะมีวิธีการดำเนินการ อย่างอย่างอย่างที่ทำให้ โปร่งใสที่สุด นะครับถ้ามีพนักงานตำรวจไปด้วยพนักงานตำรวจจะต้องมีบัตรแสดงตัวนะครับอาจจะไม่ไม่ได้แต่งชุดตำรวจเพื่อไม่ให้แบบรู้สึกว่า กลัวก็ได้แต่ว่าต้องมีบัตรแสดงตัวนะครับชัดเจน แล้วก็การไปพูอืม อ่า ดคุยเนี่ยทางตัว

โดนอย่างนี้มามันเกิดขึ้นได้ยังไงหนูก่อน
ได้พลอยจ๋าหนูยังสงสัยขั้นตอนไหนอยู่ไหมหรือ
ข้อมูลไหนที่แบบเอ๊ะอย่างนี้ได้เหรอมีไหมคะ ก็สงสัยเรื่องทั้งหมดที่เกิด
ขึ้นเลยเนี่ยค่ะ ว่ามันได้ไหมคือมัน
ไม่สงสัยอะไรเลย คือพากันงงหมดเลยค่ะมัน มันโดน
มันได้ด้วยเหรอ ใช่ เพราะพวกตัวการ์ตูนที่โดนมันเป็นแบบไม่ใช่ของเมืองไทยอะค่ะ

เป็นของต่างประเทศเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเป็นแบบตัวแทนบริษัทจริงมา
ไม่ใช่แบบเป็นคนมอบอย่างนี้ค่ะมอบหน้าอย่างนี้
แต่ทีนี้ในส่วนของคนรับมอบอำนาจมาเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบนะคะ
คือเขาอาจจะมีอำนาจจริงก็ได้เนาะหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้วิธีปฏิบัติอาจจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อใหญ่

พี่ขวัญถามไม่พี่แล้วล่ะแม่แล้วรุ่นแม่แล้วนะคะ

ไม่ค่ะตอนเจรจาซื้อของหนูอะคุยง่ายไหมลูกคนมาสั่งของ

ไม่ค่ะเขาก็มาสั่งแล้วเขาก็ถามว่า
คูมะได้เท่าไหร่กาฟิลได้เท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ

ครูมาได้เท่าไรกาฟิลได้เท่าไรอย่างนี้ค่ะ

ของหนูตอนแรกเขานัดเร็วหน่อยค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเจอจับเขานัดแล้วเขาก็เลื่อน
เขาบอกว่าน้องสาวเขาคลอดลูกอย่างนี้ค่ะ

แยกปักทงชัยหรือเปล่าปักไหนปักทงชัยนะ

ทีนี้เขาก็โทรมาบอกว่าขอเลื่อน
เพราะว่าน้องน้องสาวใช่ไหม

เหมือนกับว่าไปจับรายอื่นก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ของ

ไว้พรุ่งนี้จะไปพบรองวิราชัยไหมที่สพ.

ได้เจอตำรวจท่านที่อยู่ในชุดจับเราวันนั้นบ้างไหมคะ

ได้เจอตำรวจซึ่งท่านทำเอกสารมาให้เราวันนั้นบ้างไหมคะ

ก็คือเท่ากับว่าไม่ได้เจอตำรวจพื้นที่ของสพเลย

เอาอย่างนี้ก็คืออย่างที่ท่านรองบอกนะคะว่า
คือตอนนี้เนี่ยคือลงไปเนี่ยเท่าที่ฟังท่านรองก็คือว่า
เน้นไปที่น้องสิบห้าน้องผู้หญิงสิบห้า
ส่วนของเราเนี่ยไปแจ้งรายละเอียดอย่างละเอียดนะคะ
พฤติการเป็นแบบไหนเพราะว่าท่านจะได้รับรู้ได้ว่ามันมีแบบอื่นและเจ้าอื่นโดนด้วย
หนูแบบให้เงินรัดคิว สองร้อยแต่หนูว่าหนูไม่เอาค่ะ อ่า
แล้วเขาก็เร่งเร่งแบบโทรพอวันอาทิตย์ที่นัดรับ
เขาก็โทรเร่งแต่เที่ยงเพราะว่าหนูนัดรับสี่โมงเย็นแบบโทรทุกชั่วโมงเลยค่ะ
แล้ววันนั้นพอหนูเสร็จธุระบ่ายสามหนูก็รีบไปส่ง เขาก็ลงมาเลย
เนี่ยหนึ่งพลอยคุณแม่น้องมายไปเล่าให้ละเอียดกว่าเล่าให้คุณจอมขวัญฟังนะคะ
เพราะว่าท่านที่มีอำนาจรออยู่ที่กองเมืองนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านแล้วก็อาจารย์ด้วยวันนี้เวลาน้อยขอบคุณนะคะ

คุณผู้ชมคะเราไม่ได้สายคุณประจักษ์นะคะไม่ทราบทำไมปิดโทรศัพท์เพิ่งจะคุยกันก่อนเข้ารายการเองนะคะ